ส่วนสัปดาห์หน้านะครับมีคิวสำคัญสำหรับแฟน
ไทยรัฐทีวีที่ชอบดูกีฬานะครับฟุตซอลไทยแลนดลีก
จัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่เก้าแล้วไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายเท่าสด
ทั้งหมดเจ็ดสิบแปดนัดนะครับมีความพร้อมของอีกหนึ่งทีมที่เป็นคู่แข่งสำคัญ
ในการลุ้นแชมป์ลีกครั้งนี้ร่วมกับชมบุรีบลูเวฟ
นั่นก็คือฟุตซอลการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ
ปีนี้มีรังเย่าของตัวเองด้วยนะครับในโกดังของการท่าเรือ
แล้วใช้งบประมาณกว่า สิบ ล้านบาทในการทำทีมครั้งนี้ติดตามจากรายงานครับ
ทีมสโมสรฟุตซอลไทย ชื่อของสโมสรการท่าเรือ
คือทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในยุคนี้ เข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ครั้งแรก
พร้อมเคยคว้าแชมป์ฟุตซอลลีกมาแล้วหนึ่งสมัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
สำหรับฟุตซอลลีกปีนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทยของโค้ชดมอุดมทวีสุข
กุญสือมากประสบการณ์ที่เคยอยู่กับการท่าเรือตั้งแต่ปีแรก
ได้จัดหาผู้เล่นชั้นยอดมากประสบการณ์ผสมผสานนักเตะดาวรุ่ง
ไม่ว่าจะเป็นเลิศชายอิสลาสุวิภากรแข้งจอมเก๋าจากชลบุรีบลูเวฟ
ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่าง และคณิสรผู้พันธ์
สองนักเตะดีกรีทีมชาติไทย ยังมีวลินลอมณีกัปตันพันแกร่ง
ทำให้เป้าหมายของการท่าเรือคือการกลับมาคว้าแชมป์อีกสมัยให้ได้ในปีนี้
ปีนี้เราก็คาดหวังนะครับในในในเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะ
ที่เราเล่น เอ เอฟ เอฟ เนี่ยก็เราก็ได้แชมป์นะของสโมสรแชมป์อาเซียน
แล้วก็ในฤดูกาลที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อันดับสามนะครับ
ทุกปีเราก็พยายามที่จะพยายามแย่งแชมป์ไม่ได้นะครับ
แต่ก็อยู่อันดับสองอันดับสามอยู่เนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เราได้แชมป์แรกครั้งที่สองเนี่ย

การท่าเรือดีกรีแชมป์สโมสรอาเซียนเมื่อปีที่ผ่านมา
ถือเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นที่เป็นแบบเฉพาะตัว
ดุดันแข็งแกร่งสู้จนวินาทีสุดท้าย
คือจุดแข็งของทีมที่สำคัญ
อีกทั้งในปีนี้พวกเขาจะได้เล่นในรังเหย้าของตัวเอง
ที่สนามโกดังสเตเดียมในย่านคลองเตย

เพราะจะได้เสียงเชียร์คอยสนับสนุน
นั่นยิ่งทำให้การท่าเรือไม่กลัวใครในปีนี้
คือจุดแข็งของท่าเรือก็คือเกมรับ
เกมรับของเราเสียเสียประตูยากครับครับ
และยิ่งได้เล่นในบ้านได้เล่นที่นี่
แล้วก็กองเชียร์ของเราผู้เล่นคนที่หกของเรา
จะกดดันคู่ต่อสู้ยิ่งยิ่งขึ้นครับ

เพราะว่าปีนี้ท่าเรือมีทีเด็ด

ทุกทีมนะครับผมว่าปีนี้ท่าเรือ

นะครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยคือเราเราจะเล่นเกมดุมากขึ้น
ผมว่าแฟนคลับหรือทุกทีมที่เจอ

แล้วเนี่ยผมว่าเอาแต้มจากเราไปยากนะครับ
ฟุตซอลลีกปีนี้จึงเป็นปีที่สาวกฟุตซอลการท่าเรือ

และรอคอยอยากจะกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้ง
เพื่อสร้างตำนานบทใหม่ในถิ่นคลองเตย
ให้เกียงไกรสู่สายตาวงการฟุตซอลเมืองไทย
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน